มาดูที่เรื่องของคดีน้องชมพู่กันหน่อย นะตอนนี้ผู้ต้องสงสัยก็ยังคง ค่ะ
วนเวียนอยู่ในตัวของนายนารินอยู่ตำรวจยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านของนารินอยู่
ถึงแม้ว่าศาลเนี่ยจะให้ประกันตัวมาสู้คดีเรื่องของการกระทำชำราวเด็กหญิงวัยห้าขวบ
แล้วคาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องชมพู่ก็ตามเมื่อวานนี้ครับ
นารินกับครอบครัวมีการทำบุญเอาเลิกเอาชัยหลังจากที่ออกมาสู้คดีทำบุญได้แป๊บเดียว
ตำรวจนำกำลังไปที่บ้านเลยไปค้นบ้านแล้วเอาตัวนารินกับภรรยาไปสอบส่วนที่โรงพักอีกทีหนึ่ง
หลายคนก็ตกใจอะไรอีกแล้วล่ะค่ะนะฮะนี่ภาพนี้คือเดินกันไป
แต่เช้าไปทำบุญใส่บาทเป็นการสะดอกเคราะห์นะฮะแล้วก็มีญาติญาติมาผูกฝ้ายแขน
ข้อไม้ข้อมือรับขวัญกันไปเพราะว่ากลับมาบ้านอีกครั้งอ่า
ตอนเช้ามันก็ชื่นมื้นแบบนี้ทำบุญกันไปนะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อะไรก็ว่ากันไปหลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำเป็นการชั่วคราวนะฮะ
มาสู้คดีแล้วก็ผ่านเรื่องร้ายร้ายกันมาแต่ใส่บาทเสร็จปุ๊บ เดินกลับมาบ้านแป๊บเดียว
นี่มาแล้วครับตำรวจมากันยกใหญ่เลยฮะพนักงานสอบสวนสพกกตูม
พร้อมกับชุดสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่สิบนายครับ
นำหมายสารมาขอค้นบ้านหน่อยนารินไปตรวจค้นบ้านนายนารินอีกครั้งหนึ่งครับ
ถามว่ามาตรวจค้นอะไรอีก ตำรวจบอกว่าการตรวจค้นครั้งนี้
ต้องการจะตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายยาเสพติด นะฮะ
เมียของนารินซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็เลยอะอยากตรวจใช่ไหมอะ
เดี๋ยวพาไปนำเข้าไปค้นแล้วก็ร้องขอให้เจ้าหน้าที่แสดงตัวหน่อย
ว่าคุณเป็นใครบัตรมีไหมแล้วค่อยค้นทีละจุดเดี๋ยวจะพาไป
ระหว่างตำรวจตรวจค้นบ้านนารินนารินเองก็ให้ทีมข่าวรออยู่ข้างนอก
มีภรรยากับตัวเขาและลูกคอยสังเกตการณ์อยู่นะครับ
ตำรวจใช้เวลาการค้นบ้านพักของนารินกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
ก่อนที่จะเอาตัวนารินกับภรรยาไปสอบสวนต่อที่สพกกตูม
อ้างว่าต้องการเชิญตัวไปเซ็นเอกสาร สีหน้าสีตาเริ่มเครียดแล้ว
เอาอะไรอีกก็ว่าอย่างนั้นนะฮะนายนารินกับภรรยาถูกเชิญตัวไปที่โรงพัก
ถูกสอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ถูกพาไปส่งที่บ้านเหมือนเดิม
นารินบอกกับนักข่าวว่ากังวลนะกังวลใจ ค่ะ
ที่ตำรวจเอาตัวเข้าไปสอบประคำอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ต้องให้ความร่วมมือแหละ
เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจ แต่พอตำรวจพามาส่งแล้วสักพักหนึ่ง
กลับนำภรรยาของนารินกลับไปสอบสวนต่อคนเดียวไปเค้นสอบนานทั้งวันครับ
คุณผู้ชมนะฮะแล้วก็พาไปส่งแต่ทางภรรยาเองนะฮะ
ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับนารินให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีบอกว่า เขาอ้างนะฮะว่าถูกคุมตัวไปสอบปากคำในคดีน้องชมพู่
ในช่วงเวลาของวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนถูกตำรวจถามซ้ำๆซ้ำๆแบบนั้น
และบังคับให้รับสารภาพตลอดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่
แต่เขาก็ปฏิเสธไปฟังเลยครับ
ที่เอาผมไปซี่มือผมยัดเยียดว่าให้ผมเฮ็ดตลอดนะครับ
เกี่ยวกับน้องชมพู่นี่เขายัดเยียดเขาจากไหนเขาบอกให้เขาจากไหน เขาว่า
เขาว่าผมหูอยู่แต่ผมบอกนะครับ
แต่ผมผมโมโหครับ สิ่งที่เขาบอกเขาหูเขาหูอย่างเขาว่าเขาหู ผม
ยังมาหูอยู่เลยครับว่าผมหูเรื่องอย่าง
แต่ว่าผมมึงรู้อยู่แต่มึงไม่บอกว่า
ไม่ผมหูครับมึงรู้แต่มึงมาบอกกูว่ะ
เป็นคำถามนี่ตลอดสี่มือครับผมว่าเสียความรู้สึกเนาะ
มาแต่ครั้งแรกผมก็ยังให้ความร่วมมือจนเต็มยังมา
ว่าผมทำแบบนี้โอ้ยผมก็เนอะ เสียหมดเลยแล้วความรู้สึกของผม
โอ้ว่ะมันคือปิ่นแบบนี้ได้ยังไงว่าผมไม่ได้ทำ
ว่าผมทำนี่เนาะครับ อืมทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูด
ในส่วนของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตำรวจเขาต้องทำอีกทีหนึ่งเขามีหลักฐานที่ที่สามารถสาวถึงตัว
ผู้ก่อเหตุได้อย่างแน่นอนนะครับค่ะนอกจากนี้นะฮะ
ทีมข่าวก็ได้พูดคุยกันกับชาวบ้านทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละครับ
ว่าแต่ละครอบครัวนั้นตอนนี้เดือดร้อนนะเดือดร้อนมากที่ผ่านมาเนี่ย
คนในหมู่บ้านให้ความร่วมมือกับตำรวจคดีของน้องชมพู่เป็นอย่างดีมาตลอด
เอาตัวไปสอบปากคำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไปแต่รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเลย
โดยเฉพาะการที่มารุมบ้านของนารินอยู่ตอนนี้ทั้งๆที่เพิ่งได้รับการประกันตัว
ปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำเพื่อสู้คดีแต่ก็เหมือนย้อนกลับมาอีกอะไรแบบนี้แหละ
คนก็เริ่มกังวลใจนะครับ คดีนี้ต้องยอมรับนะคะว่าสังคมเนี่ย
ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะเบอร์หนึ่งฝั่งปฐุมวัน
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ก่อติดเรื่องนี้นะคะได้มีการสั่งการให้
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ลงมาคุมคดีนี้ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะแล้วมีการส่งตำรวจมือดีจากส่วนกลาง
ระดับมือพระการเลยนะคะลงพื้นที่ไปที่อำเภอดงหลวงมุกดาหาร
พื้นที่ที่เกิดเหตุทีนี้เมื่อวานคุณผู้ชมก็ต้องมีการสแกนกันใหม่นะคะ
ทั้งหมดเนี่ยสี่หมู่บ้านสิบสองหลังคาเรือนเห็นบอกว่าตำรวจลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปตรวจค้นประกอบด้วยหมู่บ้านกกอกหมู่บ้านกกตูม
หมู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลกกตูมแล้วก็หมู่บ้านมะนาวตำบลพงแดงนะคะ
ทั้งสี่จุดเนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนี่ฮะ
ทีนี้ปฏิบัติการปูพรมครั้งนี้ตำรวจอ้างบอกว่าเป็นการตรวจค้นเกี่ยวกับยาเสพติด
ทีนี้นักข่าวของเราก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ จะไปเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
ทำไมล่ะจู่ตำรวจลงพื้นที่มาในคดีน้องชมพู่
แล้วจู่ก็มาตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดจริงแล้วยาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาเรื้อรังในพื้นที่ที่ดิฉันบอกไป
ตั้งนานแล้วเป็นสิบปีเรื่องเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า
การตัดไม้แปลกก็เป็นปัญหานะคะทีนี้ตำรวจเขาก็ระบุถึงแรงจูงใจที่คนร้าย
อาจจะไปทำร้ายน้องชมพู่หรือเปล่าที่มีการตั้งไว้ก่อนหน้านี้ก็คือไปเสพเรื่องของยาเสพติดนะคะ
คุณผู้ชมค่ะผลของการตรวจค้นเมื่อวานนี้ไปตรวจค้นยึดสิ่งผิดกฎหมายได้แก่อะไรบ้าง
หลักก็มีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์จำนวนสองกระบอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง หนึ่งนัด
ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้ากัญชาหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะคะแล้วก็มีการตรวจหาสารเสพติดกลุ่มเป้าหมายไปพบว่า
มีคนเนี่ยที่ปัสสาวะสีม่วงเนี่ยห้าคนด้วยกันค่ะ ตำรวจได้ข้อมูลของกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่นะคะ
ว่าอาจจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องชมพู่เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการขยายผลต่อนะคะ
มีการเชิญตัวกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมก็สอดคล้องกับที่ทีมข่าวของเรา
เคยไปพูดคุยกับชาวบ้านกกอกก่อนหน้านี้ที่ก็ยอมรับกับทีมข่าวนะคะว่าจริงแล้วเนี่ย
ในหมู่บ้านเนี่ยมีปัญหานะเรื่องของยาเสพติดมีปัญหามานาน
ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าก็มีปัญหามานานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับคดี
การเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเปล่าทีนี้เราย้อนกลับไปที่บ้านลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้มีโอกาสพูดคุยกับลุงพลเหมือนกันเพราะว่าตำรวจเขาก็มาปูพรมตรวจค้นใหม่กันแบบนี้นะคะ
เราไปถามลุงพล ลุงพลบอกว่าตำรวจเนี่ยเริ่มมาถูกทางแล้วแหละเพราะปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านเนี่ยมันเยอะมากเยอะมากๆนะคะ
แล้วก็คิดว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่าเพราะ คนที่เสพยาเสพติดเนี่ยมักจะเกิดอาการชั่ววูบ
ก็คือเสพแล้วมีอารมณ์ทางเพศพอเห็นน้องอยู่คนเดียวก็เลยเอาตัวน้องไปอะไรประมาณนี้
หรืออาจจะ อีกประเด็นหนึ่งหรือเปล่าก็คือคนเสพยาเสพติดเนี่ยเอาตัวน้องชมพู่ไปเพื่อเป็นการต่อรองอะไรบางอย่าง
แต่ลุงพลบอกว่าประเด็นหลังเนี่ยไม่น่าจะใช่นะคะฟังเสียงลุงพลหน่อยค่ะ
เป็นความคิดชั่ววูบของคนที่เสพยาเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับตามความคิดผมนะ ทุกคนอะใน
ไม่น่าจะมีเยอะถึงขนาดนั้นครับ ครับ
แต่ถามว่าเขาเสพกันไหมก็มีบ้าง
ทำไมจะต้องเจาะจงไปที่น้องชมพู่
ผมคิดว่าบ้านชมพู่อาจจะอยู่ในจุดที่มันรับตาคน

อยู่ลำพังด้วยผู้ปกครองไม่อยู่อย่างนี้

อาจจะมีคนที่ติดยาเสพติดพอเสพแล้วเกิดอารมณ์

ใช่ตำรวจกำลังหาความเชื่อมโยง
จากคนที่มีคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเรื่องของการเสพยาเสพติด